คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับความคลั่งรักของดาราสาวสุดแซ่บคนนี้
อยู่ในวงการสิบปีคาริสาไม่เคยเปิดตัวหนุ่มค่ะ
ล่าสุดนะคะเปิดโหมดเลยบอกว่าหนูเป็นคนคลั่งรัก
เปิดตัวแฟนนุ่มนะคะชื่อพี่เคนค่ะ
แล้วก็ด้วยความคลั่งรักค่ะโพสต์ไล่ยาวเลย

คุณผู้ชมร่ายยาวค่ะงานนี้ฮือฮาน่าดูนะคะ

ระบายความในใจนะคะประมาณว่าเธอเนี่ยเป็นคนคลั่งรักไปแล้ว
อยู่วงการมาสิบปีไม่เคย grand opening เปิดตัวหนุ่มคนไหนเลย
โดยเมื่อวานนี้นะคะคาริสาพร้อมเซเลปเพื่อนสาวออกงานอีเวนต์เชิดเลิศนะคะ
นักข่าวเจอก็ต้องความมับมาสัมภาษณ์หน่อยนิดนึง
เล่าให้ฟังนะคะว่าจริงแล้วพี่หญิงแมนแนะนำให้
ตอนแรกก็เฉยนะเขาชื่อพี่เคนเนี่ยแฟนหนุ่มคนนี้คุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าพี่เขาดูแลดีมากน่ารักมาก
แล้วอย่างวันเกิดที่ผ่านมาเป็นพ่องานดูแลดีตลอดเลยค่ะ
คือคาริสาบอกเลยหนูแพ้ผู้ชายแบบนี้
แล้วก็คืองานวันเกิดจัดใหญ่โต
อันนี้เขาลงไอจีเองเออเป็นการเซอร์ไพรส์
แล้วคือของขวัญวันเกิดคืออะไรรู้ไหมคะ
แฟนซึ่งเป็นผู้ชายแล้วไม่ได้ชอบบียอนเซ่นะ
แต่ว่าคาริสาอยากดูคอนเสิร์ตนี้ที่เมืองนอก
ก็คือจัดการกดบัตรซื้อบัตรแบบนี้ให้เลย
พระมันแพงนะไหนจะค่าตรงค่าตัวเดินทางไปอีก

เอาคอมมาสามตัวแล้วก็กดกดแบบนี้

กันค่ะ ใช่ไหม

ขอ ตัวคอนเสิร์ตบียองเซ่
เขากดเองเขาเปิดคอมสามเครื่องเพื่อ
กดเราก็รู้สึกว่าแบบมันทันใจ อะ มันบียองเซ่อะ

เหมือนจองตัวให้เราไปเจอแม่
เนี่ยนะคะ คือได้ไปเจอแม่แม่ก็คือว่า

ไง เออ นะคะ แล้วก็ค่ะ ความสวยความแซ่บ

ลิสาเพิ่งมาเปิดตัวแต่ว่ายอมใจเหมือนกันนะเพราะว่าอะไร
ถ้าทางฝ่ายชายจะเป็นคนที่แบบสม่ำเสมอไง
เมื่อกี้เขียนร่ายยาวเลยสม่ำเสมอแล้วก็พร้อมเปิดตัว

ว่าแบบเขาสนใจรายละเอียดนะแบบว่าเป็นความชอบลึกของเราอะไรอย่างนี้
ดีมากคบยาวเลยค่ะคนนี้

ฮัลโหลคนที่บ้านอยากดูบียอนเซ่

ได้เดี๋ยวกดอย่างอื่นให้ก่อนเลย